ฉันมีหนังใหม่มาแนะนำต้องบอกว่าความหลอนเนี่ยเต็มอัตราอย่างแน่นอน
สำหรับภาพยนตร์เรื่องมือปราบสัมภเวสีค่ะ
ทำไมคุณต้องทำเสียงขนาดนี้ดิฉันกลัว
เนี่ยคุ้นไหมล่ะมันเหมือนชื่อรายการทางไทยรัฐทีวีนะ
ปลาหมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญขนหัวลุกค่ะ
ถูกถ่ายทอดมาจากประสบการณ์จริงของคนที่มีความเชื่อในเรื่องของการลี้ลับนั่นเองค่ะ
มีจุดเริ่มต้นนี่แหละอย่างที่บอกไปมาจากรายการมือปราบสัมภเวสี

ใครที่เคยดูบอกเลยว่าหลอนจริง
ซึ่งก็มีคุณเต็นต์ค่ะคุณเต็นต์กันกัญจารึกนะคะ

แล้วก็ได้คุณโต๊ชยันมาเป็นผู้กำกับด้วย
งานนี้ทั้งคู่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย

ที่ต้องมาทำหนังไทยสยองขวัญในรูปแบบใหม่เป็นครั้งแรกด้วย
เอาแบบว่าหลอนแบบให้เดาเรื่องกันไม่ถูกด้วย
โดยคุณผู้ชมจะได้สัมผัสถึงประสบการณ์ขนหัวลุกเสมือนจริง
พร้อมด้วยชวนคอหนังให้มาติดตามความสยองกัน
วันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้แล้ว
ได้ไปขนลุกพร้อมกันทั้งโรงภาพยนตร์แน่นอนค่ะ
ตั้งใจที่จะทำภาพยนตร์ใหม่แนวใหม่อยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ก็เลยเลือกที่ว่าเออแนวนี้ประเทศไทย
ผู้ชมได้รับประสบการณ์ ตรง
เหมือนแบบว่าเราเดินไปกับตัวละครตัวนั้นเลย
แนวนี้ความยากของมันคือทำยังไงให้มันสมจริงที่สุด
ให้มันดูเหมือนไม่เมคไม่เฟคอะไรอย่างนี้ครับ
ให้เหมือนคนแสดงหรือคนอะไรมันเป็นธรรมชาติที่สุด
กลัวจะหลอนขนาดไหนอยากอยากให้ เข้าไปดูเองมากกว่า
จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณได้หรือเปล่าเรื่องนี้ลองไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ
แนะนำหาคนข้างไปดูด้วยดีกว่า